คุณผู้ชมคะทีนี้เรามาดูการเตรียมความพร้อม
ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญ
ก็คือพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่และครูใหญ่หลวงพ่อคูณนะคะ
เดี๋ยววันนี้ในข่าวเที่ยงจะมีบรรยากาศให้ดู
ทั้งที่ขอนแก่นรวมถึงที่นครราชศรีมาด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ขอนแก่นกันก่อนเลยนะคะ
ที่บริเวณชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
บริเวณนี้ให้ประชาชนได้มาวางดอกไม้จันทร์
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีประชาชนเดินทางมาอย่างไม่ขาดสายนะคะ

จะต้องปิดให้ประชาชนเข้ามาวางดอกไม้จันทร์แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะต้องเตรียมสถานที่
สำหรับพิธีถวายเพลิงสรีระสังขารในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ
ส่วนช่างศิลป์ก็จะต้องเตรียมแทงหยวกกล้วยลายกระหนกลายกระจัง
เพื่อที่จะประดับตัวนกแล้วก็บุษบกด้วย
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุดนะคะ
จากผู้สื่อข่าวของเราคุณยุธยาตุ้มมีรายงานสดนะคะ

ไม่ให้ประชาชนเข้ามาวางดอกไม้จันท
โดยรอบเมลอยรูปนกหัสดีลิงแล้วนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเร่งให้ประชาชนเข้ามาในพื้นที่ก่อน
ส่วนด้านนอกเจ้าที่ได้ปิดประตู
ไม่ให้ประชาชนที่มาทีหลังเข้ามาได้แล้วนะครับ
และจากภาพมุมสูงก็เห็นได้ชัดเจนนะครับ

เนื่องจากว่าเป็นมาตรการของคณะผู้จัดงาน

จึงไม่อนุญาตให้ประชาชนขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์

แต่ยังสามารถเดินเข้าไปวางดอกไม้จันท
รอบนอกของฐานแปดเหลี่ยมได้นะครับ
แต่วันนี้มีประชาชนเดินทางมากันอย่างต่อเนื่อง

เจ้าที่ก็เร่งประชาสัมพันธ์ให้รีบเข้าไปวางดอกไม้จันทร์
เพราะว่ากำหนดการก็คือหลังเที่ยงเป็นต้นไป

บริเวณฐานแปดเหลี่ยมด้วยเหมือนกันนะครับ
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่จะต้องจัดเตรียมสถานที่ให้มีความพร้อม
แต่จะให้ประชาชนสามารถเข้าชมเมนลอย
แล้วก็ถ่ายรูปได้จากด้านนอกแทนครับ

ฝ่ายเตรียมติดตั้งลวดลายแทงหยวก

ก่อนที่ช่างแทงหยวกจะเริ่มภารกิจในวันนี้นะครับ
ว่าต้องใช้เวลาจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ถึงจะแล้วเสร็จนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เห็นใจเจ้าหน้าที่ในการที่จะเตรียมงานนะครับ
จึงให้ประชาชนไม่สามารถเข้าไปวางดอกไม้จันทร์ด้านในได้นะครับ
เช่นเดียวกับทีมจัดดอกไม้สดแล้วก็เครื่องสดที่จะประดับตกแต่ง
โดยรอบของเมนลอยรูปนกหัสดีลิงก็จะเริ่มภารกิจได้ในช่วงบ่าย
หลังเจ้าหน้าที่ปิดไม่ให้ประชาชนเข้าวางดอกไม้จันทร์นั่นเองครับ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็เร่งเคลียร์พื้นที่นะครับในสาราหลังแรกด้านหน้านกหัสดีลิง
จากที่เคยเป็นห้องเก็บดอกไม้จันทร์ก็ต้องเร่งเก็บกวาดแล้วก็มีการติดแอร์
เพื่อเตรียมรองรับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ซึ่งได้รับรายงานว่าจะเดินทางมาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่
พระเทพวิทยาคมด้วยแต่ก็ยังไม่มีกำหนดการที่ชัดเจนออกมานะครับ
ไปดูบรรยากาศที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกามีประชาชนมาวางดอกไม้จันทร์ไม่ขาดสายเช่นเดียวกันครับ
ขณะที่บางส่วนได้นำดอกไม้จันทร์มาร่วมบริจาค
หลังจากเมื่อวานนี้เป็นวันหยุดนะครับมีประชาชนเดินทางมาวางดอกไม้จันทร์เป็นจำนวนมาก
จนล้นศูนย์ประชุมเลยทีเดียวต้องใช้ดอกไม้จันทร์จำนวนมาก
เพราะว่าไม่มีการนำดอกไม้จันทร์มาวนให้ประชาชนนำไปวางนะครับ
ซึ่งคาดว่าในแต่ละวันจะต้องใช้มากถึงหนึ่งแสนดอก
นอกจากนี้ยังมีประชาชนทั่วประเทศนะครับส่งดอกไม้จันทร์มาร่วมสมทบเช่นกันครับ
ในแต่ละวันเนี่ยนะคะเราต้องเตรียมดอกไม้จันทร์ประมาณแสนกว่าดอกนะคะ
จะเห็นว่าประชาชนหลั่งไหลมาอย่างเมื่อวานนี้นะคะ
คือวางดอกไม้จันทร์นี้จะเพิ่มมาเรื่อยเลยค่ะประชาชนจะเพิ่มมาเรื่อย
เพราะเราเริ่มวางมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดเวลาทุ่มหนึ่งนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้น ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ก็จะเริ่มตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
เมื่อวานเฉพาะเมื่อวานยอดวางดอกไม้จันทร์หนึ่งแสนสี่หมื่นดอกนะคะ
ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ดอกทั้งที่นี่และที่พุทธมณฑลนะคะ เอ่อ
คาดว่าวันนี้นะคะน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อย
ขณะที่จิตอาสา หนึ่งร้อยห้าสิบ คนต่อวันนะครับก็สลับสับเปลี่ยนกันมาประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์
ทั้งดอกบัวกุหลาบแล้วก็ดอกดารารัฐ
เพื่อเตรียมไว้ให้ประชาชนนำไปวางหน้าสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธด้วยนะครับ
โดยเมื่อวานนี้มียอดวางดอกไม้จันทร์ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก แปดหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ดอก
ส่วนที่ชาปนสถานชั่วคราวแห่งนี้นะครับมี ห้าหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ ดอกนะครับ
รวมทั้งสองจุดก็ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ดอกเลยทีเดียวครับ
แม้ว่าหลังจากเที่ยงเป็นต้นไปนะครับเจ้าหน้าที่จะไม่ให้ประชาชนมาวางดอกไม้จันทร์ที่เมนลอยรูปนกหัสดีลิงแล้วนะครับ
ประชาชนก็ยังสามารถเข้ามาถ่ายรูปบริเวณรอบนอกได้นะครับแล้วก็ไปวางดอกไม้จันทร์ได้ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกเหมือนเดิมนะครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดขอนแก่นครับ

ก็เป็นการแทงหยวกกล้วยซึ่งมีช่างสินทั้งสิ้นสามสิบท่านนะครับ
หยวกกล้วยแบบเครือเต็มรูปแบบดอกคูณลายพื้นบ้านลายกระจังและลายกระหนก
ประดับตัวนกและบุษบกให้มีความวิจิตรนะครับ
แล้วก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยที่จะให้มีการชะลอไฟไม่ให้โหมไหม้รุนแรงนะครับ
ดังนั้นจะมีการติดตั้งวันพรุ่งนี้วันนี้ก็เตรียมโครงสร้างกันไว้ก่อนนะครับ